คุณผู้ชมคะคดีนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามกับเรา
เพราะว่าเป็นคดีที่ถูกพูดถึงเยอะมากและล่าสุด
มีการติดแฮชแท็กแล้วก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
เด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตาย
กรณีที่เยาวชนชายนะคะอายุสิบห้าสิบหกปีนี่แหละค่ะ
ฝ่าไฟแดงพุ่งชนน้องเต้ เป็นบัณฑิตเกียรตินิยมจบวิศวะอายุ
เต้ขี่รถจักรยานยนต์ จนน้องเต้เสียชีวิต นี่คือน้องเต้
คุณผู้ชมคะคดีนี้มันเกิดคำถามเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
โดยเฉพาะทางผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน อายุเพิ่งสิบห้า ครับ
ขับรถได้ยังไงมีใบขับขี่เหรอ แล้วฝ่าไฟแดงเนี่ยนะแล้วไปไหนกันมา
ขออนุญาตนะคะคนถามไปถึงพ่อแม่ของเด็กที่ก่อเหตุ

ทำไมปล่อยให้ลูกหลานคุณขับรถไปชนคนตายแบบนี้
ซึ่งอายุสิบห้าถือว่าเด็กมากนะในการขับรถนะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะมันเกิดคำถามเยอะจริง
คือใบขับขี่ทำไม่ได้อยู่แล้ว แน่นอนค่ะแล้วคนเสียใจกับน้องเต้ที่เสียชีวิต
เพราะว่าน้องเต้เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นนักเรียนเรียนดี ครับ
จบเกียรตินิยมจบวิศวะพี่อุ๋ยกำลังจะเรียนต่อปริญญาโท
ครอบครัวน้องก็ไม่ได้มีฐานะอะไรแต่เขาพยายามกัดฟันส่งจนเรียนจบ
จนเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องมาเสียชีวิตแบบนี้

คุณผู้ชมคะย้อนไปดูเหตุการณ์กันอีกนิดหนึ่งนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สามสิบ กันยายน สี่ทุ่ม
แยกไฟแดงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตูหนึ่ง
ก่อนถึงประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ห่างออกไปสามสิบเมตรมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิลาโนสีแดง
ถูกชนสภาพพังยับเยิน
ผู้เสียชีวิตคือน้องเต้ค่ะที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
นายธนพลแก้วมูลอายุยี่สิบสี่เป็นชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
คือน้องนอนจมกองเลือดกระดูกหักตามตัวหลายแห่งมากนะคะ
อย่างที่บอกเนี่ยน้องเป็นอนาคตของชาติแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
จบปริญญาตรี วิศวกรรมโทรคมนาคม จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้เกียรตินิยมนะคะ
รับปริญญาเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เอง
ตอนนี้ก็ทำงานหารายได้ช่วยเหลือดูแลครอบครัว
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลระบบเครือข่ายโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
งานก็ดีอะกำลังจะต่อปริญญาโทอยู่แล้วกลับต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากทำงานที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ใช้เส้นทางจากถนนมหาวิทยาลัยประตูสอง
มุ่งหน้าไปซอยสามยอดเพื่อกลับที่พัก
ไปถึงแยกสัญญาณไฟจราจรที่ถนนมหาวิทยาลัยประตูหนึ่ง
เต้จอดติดไฟแดงอยู่
คุณผู้ชมคะน้องเต้ปฏิบัติตามกฎจราจรทุกอย่าง
รอจนไฟเขียวแล้วไม่ใช่ไฟเขียวปุ๊บพุ่งออกปั๊บนะคะ
ไฟเขียวปุ๊บน้องเต้รออีกสักประมาณหกวินาที
ถึงจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วยังไงคะเนี่ย
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของน้องเต้แบบเต็ม
ร่างน้องกระเด็นไปจนเสียชีวิตค่ะที่
ที่ไปก่อเหตุเนี่ยอายุเพิ่งสิบห้าสิบหกอะค่ะ
มากับเพื่อนวัยเดียวกันนั่งกันมาสามคนอะ
เขาไม่เจ็บอะไรเลยนะแต่รถเขายับเหมือนกันนะ
แต่เขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะทางฝั่งรถเก่งอะ
ก็ตกใจแหละ ก็ยืนรอแสดงตัวกับตำรวจในจุดเกิดเหตุ
แต่คุณผู้ชมค่ะไอ้จังหวะที่หลังเกิดเหตุ
รอแสดงตัวกับตำรวจเนี่ยมันมีประเด็นร้อน
ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เหมือน
นี่คือน้องเต้ใช่ไหมเสียชีวิต อยู่ที่พื้นถนนแล้ว ใช่ค่ะ
มันมีประเด็นร้อนตรงนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากเกิดเหตุไปชนเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะ
แทนที่ทางฝั่งที่ไปก่อเหตุจะไปดูคนเจ็บ
ไปช่วยไปดูไปอะไรถ่ายสตอรี่
ถ่ายสตอรี่บอกรถตัวเองอุบัติเหตุนะ
ทางเราไม่เป็นอะไรเลยถ่ายรถตัวเอง

คือโลกโซเชียลมีการติดแฮชแท็กนะคะ
เด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตาย
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุอายุสิบห้าสิบหกประมาณนี้
นี่คือติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งค่ะ
เพราะว่ามีการแชร์คลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง

ควันขโมงนี่ภาพนี้นะคะ
ควันขโมงออกจากเครื่องยนต์
มีเยาวชนชายสามคนยืนอยู่ใกล้
นั่นขวามือนั่นใช่ไหมเสื้อขาวดำน่ะ
แล้วยังไงคะเขาไม่ได้ไปดูร่างของน้องเต้ผู้เสียชีวิตเลยนะ

นี่เขายืนอยู่แถวรถของเขา
แล้วถ่ายภาพลงสตอรี่อย่างนี้เหรอ?

เดี๋ยวลองไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถค่ะ

คุณผู้ชมคะมีการแชร์ภาพที่คาดว่าเป็นสตอรี่

แยกไฟแดงมทศปลอดภัยดีทั้งสามคน
ผมและบอกชื่อเพื่อนอีกสองคนมา
แต่รถพังยับเลยชนมอเตอร์ไซค์
แล้วไม่ไม่เป็นห่วงเป็นใยไม่กล่าวถึงเขาเลยเหรอว่า
คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาเสียชีวิต

คือสิ่งที่คนเห็นสตอรี่เห็นภาพนี้แล้วเกิดคำถามเยอะมากนะคะ และ โอ้โหตายแล้ว
คนไปคอมเมนต์ว่ายังไงรู้ไหมคะครับก็มีคนคอมเมนต์ว่าแบบเออเพื่อนกูรวยทำไมอะจ้างก็ไม่ติดคุกหรอก
อะไรประมาณแบบเนี้ย แต่คนก็สงสัยนะว่าเยาวชนกลุ่มเนี้ย โอ้โห
ไปทำอะไรกันมา สี่ทุ่มกว่าเนอะ อายุสิบห้าสิบหกเนอะ เออ ใช่ฮะ
ขับรถหรูไปไหนกันมาคะเมาหรือเปล่าไปดื่มอะไรหรือเปล่า
ปาร์ตี้หรือเปล่ามันเกิดคำถามเยอะจริงนะคะ
แล้วฝ่าไฟแดงด้วย ใช่ นี่เนี่ยมีคนโพสต์ทวิตเตอร์
เพื่อนกูรวยทำไมอะจ้างให้ก็ไม่ติดคุกนี่ อ้างเยาวชน
บอกไม่บรรลุนิติภาวะ เนี่ย คุณผู้ชมคะ ในโลกโซเชียลมีการขุดประวัติของเยาวชนวัยสิบห้าปีคนนี้ เขาเป็นนักกีฬานะคะ
เป็นนักกีฬาเทนนิสดีกรีเยาวชนทีมชาติ เคยเข้าร่วมแข่งขันได้รางวัลเยอะเลย ครับ
แต่ทางตัวแทนสมาคมยืนยันว่า เยาวชนรายนี้ยังไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ อืม
ทางสมาคมก็เลยไม่มีอะไรจะชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เขาก็เป็นนักกีฬานั่นแหละแต่ในโลกโซเชียลบอกว่าเป็นทีมชาติใช่ไหมคะ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมชาติ คือยังไม่ได้ติดทีมชาติอย่างเป็นทางการอะ
แต่ก็เป็นนักกีฬาเทนนิสอะ อืม อ่า เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตา ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ตามเรื่องนี้นะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุกันค่ะที่สี่แยกไฟแดงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตูหนึ่งนะคะ
ยังมีซากโครงรถยนต์และรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตกระจายอยู่นะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะอืมยังอยู่ริมทางแบบเนี้ยโอ้โห
ทีมข่าวไปสำรวจดูจุดที่ผู้เสียชีวิตจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่เพื่อที่จะรอข้ามอะค่ะ
ตรงนั้นมันก็เนี่ยตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นมุมอับสายตานิดนึง
ฝั่งขวามือจะเป็นเป็นย่ามันมันหนาหน่อยมันทึบหน่อย นี่ค่ะ
เพราะน้องเต้เขาก็มาถูกทางอะเนอะไฟเขาเขียวปกติเขาก็ขี่รถของเขาปกติอะค่ะ
ครับ คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปที่สพโพกลางไปตามความคืบหน้าทางคดี
ผู้กำกับการสภ.โพกลางบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทางผู้ปกครองของเยาวชนวัยสิบห้าปี
ผู้ปกครองพาเข้าพบตำรวจแล้ว ตำรวจสอบปากคำเยาวชนชายคนนี้
แต่มันก็มีขั้นตอนหลักเกณฑ์ของกฎหมายนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเยาวชนนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมีอะไรแบบนี้ร่วมสอบปากคำ
ทางตำรวจแจ้งสี่ข้อหา หนึ่ง ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
สอง ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร สาม ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่น
สี่ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ค่ะเยาวชนชายคนนี้ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ส่วนคำถามที่ชาวเน็ตชาวโซเชียลสงสัยมากเลย อืม
เขาเมากันหรือเปล่า เยาวชนชายในรถเก๋งคันนี้ เออ ครับ
โดยเฉพาะคนขับเมาไหม ตำรวจก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ
ไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ตำรวจยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างตามพยานหลักฐาน
คดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้หนักใจอะไรจะให้ความเป็นธรรม
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งให้อัยการพิจารณาส่งฟ้องต่อศาล
คือวันแรกที่เราที่ เกิดเหตุเนี่ยเราก็เทสเขาแล้วนะ
เป่าแล้วไม่ขึ้นก็คือเป็นศูนย์นะครับ ก็
เท่าที่ให้การคือบอกจะไปไหนนะจะคือเขามีเพื่อนมาที่บ้านมาทำ
ทำรายงานกันนะครับแล้วก็ ลืมของไว้ที่บ้านเพื่อน

คุณผู้ชมคะบรรยากาศงานศพของน้องเต้ผู้เสียชีวิตค่ะ
ที่วัดดอนคาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
บรรยากาศเศร้ามากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอาจารย์
เพื่อนร่วมสถาบันมาร่วมงานศพกันเยอะมากค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เศร้ายิ่งกว่าเดิมค่ะ
คุณแม่คือเป็นลมซุดลงไปกับเก้าอี้
ญาติญาติต้องมาปฐมพยาบาลและปลอบใจตลอดเวลาเลยนะคะ
ช่วงระหว่างที่ทำพิธีชาปนกิจค่ะ
นักข่าวก็ได้คุยกับคุณพ่อของน้องเต้นะคะ

คุณพ่อก็บอกว่าวันนี้พ่อจะทำเพื่อลูกเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากเสร็จงานยืนยันว่าจะดำเนินคดี

ถึงที่สุดถึงแม้จะเป็นเยาวชนก็ตาม

ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วคู่กรณีติดต่อมาทางครอบครัวบ้างไหม
คุณพ่อบอกว่าไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชม
จนถึงตอนนี้ไม่มีเลยไม่ได้มีการติดต่อมาเลย
แต่ทางฝ่ายครอบครัวของผู้ก่อเหตุบอกจะขอชดใช้นะ
ชดใช้ค่าเสียหายสองแสนบาท

คุณผู้ชมคุณพ่อบอกว่าไม่ยอมหรอกไม่รับเงินตรงเนี้ย

จนถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรมาเลยนะคะ
ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของอะไรเลยไม่ติดต่อมาเลยด้วยซ้ำ
ตอนนี้ทั้งฝั่งคู่กรณีได้ได้มาติดต่อบ้างยังครับ

ยังไม่มาแต่เขาบอกเขาจะมาร่วมงานเผาใช่ไหมครับ

ถ้าเขามาเนี่ยคุณพ่ออยากจะถามอยากจะคุย
ยังไม่พร้อมจะถามเสร็จงานก่อนครับ
ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ผู้ใหญ่ธีรวัตรก็บอกว่าได้รับการประสานมาจากผู้ชายคนหนึ่ง
อ้างตัวว่าเป็นพ่อของเยาวชนชายวัยสิบห้าปีผู้ก่อเหตุ

วันนี้ก็มาจากบุรีรำมางานศพนะคะ

ว่าพ่อเทิดพงศ์แม่ดาวจังหวัดบุรีรำ
นำเงินมาช่วยเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทเป็น

แต่ทางครอบครัวของน้องเต้ผู้เสียชีวิตเขาทำพิธีกันอยู่อะค่ะ
เขาไม่สะดวกจะเจอค่ะเขาไม่สะดวกจะเจอ เขาก็มาเข้ามานะเข้ามาพ่อคนที่ว่าชนเจ้าเต้ตายนะครับ แต่ก็มา
คนหนึ่งเข้ามากันสองคนมาจากบุรีรัมย์เมื่อเช้านี้ นะครับ มาอยู่ที่ศาลาวัด ด้านหน้าด้านหน้าศาลานี้ก็เขาก็ไม่กล้าเข้ามาครับว่า ผมเป็นตัวแทนประสานกันเลยให้ผมเข้าไปประสานทางเจ้าภาพว่า ครับ เขามาอยู่ตรงไหนครับ อยู่ที่
เขาจะมาขอเข้ามาศพอะไรพวกนี้นะขอเข้ามาศพแล้วก็จะมาเงินช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
เขาว่าเตรียมมาสองแสนห้านะ
ครับ ทีนี้ผมก็มาประสานทางเจ้าภาพ
คงกำลังเสียใจอยู่แล้วบางทีก็ยังยังไม่รับอะไรไง
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกมาเป็นคนกลาง
ได้รับการประสานจากผู้ปกครองของทางฝั่งผู้ก่อเหตุ
คือคุณพ่อของน้องเต้เนี่ยบอกว่าที่ว่ายื่นมาสองแสนสองแสนห้าอะไรที่ไม่รับเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเงินอะไรมันน้อยเกินไปนะฮะ

แต่คุณพ่อบอกว่า จะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่เอาเงินอะไรด้วยบาทเดียวก็ไม่เอา

คุณพ่อถึงขั้นเคยบอกว่า ไม่เอาเงินสักบาทแต่ขอขับรถชนคู่กรณีดูบ้างได้ไหม
อยากให้รู้ถึงหัวอก หัวจิตหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่คนที่เขาสูญเสียกับเหตุการณ์แบบนี้
เพราะคุณพ่อเสียใจมากจริงนะคะ คืออย่างที่บอกเป็นเสาหลักของครอบครัวจริงๆ
คุณผู้ชมค่ะกลุ่มเพื่อนของน้องเต้ก็มาร่วมงานศพแล้วก็คุยกับทีมข่าวนะคะ ครับ
เอาจริงนะ ไม่เห็นมีใครมาเลย
จนถึงวันชาปนกิจเนี่ยไม่มีเลย ไม่มาขอขมาไม่มาขอโทษ

ไม่เห็นมีใครเจอนะครับ ไม่มีใครเจอแต่เขาบอกมา อันนี้ต้องถามเขาแบบเขาเห็น
พี่ผมก็ได้ยินข่าวเหมือนกันว่าพี่นักข่าวแจ้งมาว่าเขามา
แต่เขาบอกว่าคนเยอะเขาเลยไม่ขอเข้ามา
ผมก็ไม่รู้ว่านักข่าวคนไหนเป็นคนพูดเพราะผมถามกลับไปว่า นักข่าวคนไหนบอกครับเขาก็ไม่สามารถตอบได้
สุดท้ายนะคะทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของใบมรณบัตรนะคะ
แล้วก็ทางครอบครัวของน้องเต้ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับเยาวชนคนนี้ค่ะ